เอาละครับคุณผู้ชมครับพอจะมีกำลังทรัพย์แบบเหลือใช้ไหมครับ
ลองส่งเด็กคนนี้เรียนสักคนไหม นะฮะน้องกิฟต์นักเรียนชั้นม หกนะครับ
เขาบอกว่าเรียนเก่งมากแต่ฐานะยากจนนะครับ
อยากจะเป็นหมอเกรดเฉลี่ยนี้ผมอายเลยแหละ สามจุดเก้าแปด เนี่ยฮะ เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
น้องเขาเรียนเก่งจริงนักเรียนเก่งของเราคนนี้คือนายกริจ
รัตนบัณฑิตหรือว่าน้องกริจอายุสิบแปดปีอาศัยอยู่กับคุณยายและคุณแม่
คือนางนันทวดีรัตนบัณฑิตอายุห้าสิบปีและน้องแก้มน้องสาวอายุสิบห้าปี
โดยครอบครัวเปิดบ้านเป็นร้านเสริมสวยชื่อนันนะครับเลขที่ ยี่สิบหก
น้องกริจเนี่ยเปิดเผยบอกว่าพ่อกับแม่แยกทางกันแม่เป็นช่างเสริมสวย
ทำงานหาเงินอยู่เพียงคนเดียวรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย
พี่กับน้องก็ตั้งใจเรียนสิครับแล้วก็ช่วยแม่ทำงานบ้านด้วยนะครับ
โดยเฉพาะน้องแก้มเนี่ยนะฮะเป็นผู้หญิงนี่
ก็ช่วยแม่ดูแลลูกค้าที่มาเสริมสวยได้
ส่วนน้องกริจเนี่ยเล่าบอกว่าตัวน้องเขาเนี่ยชอบและใฝ่ฝันอยากเป็นหมอครับนะครับ
มาตั้งแต่สมัยเรียนประถมศึกษาจึงตั้งใจใฝ่เรียนมาตลอด
ผลการเรียนเฉลี่ยเกือบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาทุกเทอมนะครับ
สมัครเข้าร่วมกิจกรรมด้านวิชาการมามากมายรางวัลเพียบ
อยากจะเป็นหมอเพื่อทำความฝันให้เป็นจริง
จะนำวิชาความรู้มาช่วยเหลือคนป่วยคนไข้ได้
โดยอยากจะเรียนนะฮะคณะแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ซึ่งอยู่ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช

ด้านคุณแม่เนี่ยนะฮะนางนันทวดีเนี่ยบอกว่า
โชคดีนะที่ครอบครัวของเธอเนี่ยอยู่กับญาติอยู่กับญาติพี่น้องไง
ก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด
หนักใจก็แค่อนาคตของลูกทั้งสองคนนะครับ
น้องสาวเนี่ยนะฮะเรียนเก่งไม่แพ้พี่ชายเหมือนกัน
เกรดเฉลี่ยเนี่ยดีเยี่ยมมาตลอด
ขณะที่คนโตที่อยากจะเรียนหมออยากจะเป็นหมอเนี่ย

จึงอยากจะวิงวอนผู้ใจบุญนะครับ

ถ้าสนใจนะครับสามารถโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย

ชื่อบัญชีนายกริจชื่อน้องเขาเลย
เราปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วนะครับ
เบื้องต้นนะครับนายภัยทูลอินทศิลา
ประธานศูนย์ข่าวนคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอาเงินมามอบช่วยเหลือไปแล้ว

นะฮะหารายได้พิเศษกันไป